ตอนนี้ทุกคนระวังตัวกันหนักมาก
หลายคนเริ่มซื้อของซื้อหน้ากากกันตุนแล้วนะคะ

แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งรายเป็นหญิงไทยที่เป็นแรงงานนอกระบบจากเกาหลีใต้
แต่ว่าแต่ว่ายังคงรอยืนยันผลอยู่นะคะว่า ติดหรือเปล่า ครับ
เพราะฉะนั้นจำนวนตอนนี้เอาแบบที่แน่มั่นใจว่าติดชัวร์ก็คือ สี่สิบแปด รายนะคะ
ตามที่เราขึ้นหน้าจอตอนนี้เลย
กระทรวงสาธารณสุขแถลงออกมานะคะว่าชาวอังกฤษที่ติดโรคโควิด สิบเก้า
เป็นที่ปรึกษาบริษัทบริษัทหนึ่งค่ะเขาอายุสี่สิบสามปีแล้ว
เดินทางมาจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
ทีนี้ระหว่างทางเขาเปลี่ยนเครื่องที่ฮ่องกงในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ค่ะ
แล้วก็เข้ารับรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในวันที่ สาม มีนาคม
ด้วยอาการไข้มีเสมหะ
ตอนนี้ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่สถาบันโรคทรวงอกแล้วนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งรายที่บอกว่าเป็นหญิงไทย
ที่เป็นแรงงานนอกระบบจากเกาหลีใต้คนนี้อายุสามสิบปีค่ะ
ตรวจพบอาการไข้ที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวานนี้
ก็เลยถูกส่งตัวมารักษาตามระบบที่สถาบันบำราชนราดูล
ตรวจพบเชื้อโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ย

แต่ว่าแต่ว่าแค่แห่งเดียวเนี่ยเราจะยังไม่ยืนยัน ไม่นับว่าติดครับ

ก็คือต้องรอผลยืนยันจากห้องปฏิบัติการแห่งที่สอง
ถึงจะสามารถมั่นใจได้ว่าคนนี้เป็นผู้ป่วยรายที่ สี่สิบเก้า
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีแค่สี่สิบแปดรายนะคะ
ด้านคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจเองก็เห็นชอบ
ตามที่กระทรวงการคลังเสนอมาตรการชุดที่หนึ่ง
ลดผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หนึ่งในมาตรการสำคัญก็คือการจ่ายเงิน ให้เงินแก่ผู้มีรายได้น้อย อืม
ประกอบอาชีพอิสระผ่านระบบ e-payment คนละ สองพัน บาท โดยจะให้เป็นเวลา สอง เดือนเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ อ่า
ส่วนการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบ
ก็มีมาตรการให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำกับผู้ประกอบการทุกกลุ่ม
มีการพักเงินต้นขยายเวลาชำระหนี้
สำหรับลูกหนี้ของธนาคารเฉพาะกิจของรัฐนะคะ
แล้วก็ให้ธนาคารพาณิชย์แล้วก็สถาบันการเงิน
ปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้กับลูกหนี้ทุกกลุ่มด้วย

ผ่อนปลนการชำระเงินขั้นต่ำสำหรับลูกหนี้บัตรเครดิต

แล้วก็ยังมีแนวคิดที่จะนำเงินกองทุนประกันสังคม

เพราะว่าตอนนี้ทุกคนนะคะที่เขาแบบทำมาค้าขายไม่ได้
พวกร้านที่ต้องไปเช่าที่ในตึกอาคารอย่างนี้ต่างเนี่ย

ใช่ ค่าเช่ามันแพงมาก ลดได้ไหมอะไรแบบนี้
แต่คนไม่มาเดินเลยเขาขายไม่ได้
สำหรับจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ
ในประเทศจีนประเทศต้นทางเนี่ยนะคะแนวโน้มลดลงเรื่อยๆนะคะ
แต่ปรากฏว่าหลายประเทศทั่วโลกมันกลับสวนทางกัน

อิตาลีหนักมากจริงตอนนี้กว่าเจ็ดร้อยรายภายในวันเดียวค่ะ
ไปเจอผู้ติดเชื้อกว่าเจ็ดร้อยรายเลย
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสี่สิบเอ็ดศพด้วย
ส่วนเกาหลีใต้พุ่งทะยานไปแล้วนะคะทะลุ หกพันสองร้อย ราย
ส่วนอังกฤษและสวิสเซอร์แลนด์พบผู้เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า

แล้วก็ยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มในอีรานอเมริกาฟิลิปปินส์
ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทั่วโลกเนี่ย
เกือบแตะแสนรายแล้วนะคะ
รายเสียชีวิตไปแล้ว สามพันสามร้อยแปดสิบสาม ศพค่ะ
รัฐบาลเขาออกมาตอนนี้ในการให้เงิน สองพัน เดือนละ หนึ่งพัน บาท
ในการช่วยเหลือผลกระทบจากเรื่องของโควิดตอนนี้
แล้วก็อยากคุณผู้ชมอยากให้รัฐบาลช่วยเหลือ